ไปแล้วดูสีสันสักเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหนี่แต่เขาบอกว่าน้ำตรงนี้มันใสนะ
ใช่ค่ะนี่คนก็เลยเข้าไปถามไง
แต่ส่วนใหญ่เขาก็ให้กำลังใจนะดูสิ
คือบอกว่าถ้าเป็นตลาดน้ำแบบนี้นี่ต้องระวังเรื่องพวกไฟต่างด้วยนะเดี๋ยวไฟมันจะช็อต
เออแล้วบางคนบอกว่าโอ๊ยเหมือนยกวังตะไคร้มาอยู่ที่บ้านเลยอะ
แล้วดูดิเขาใส่เพลงใส่ซาวแผ่นดินทองอะไร
ใช่ค่ะเธอก็แบบเนี่ยมามาลีลาประกอบเพลงอยู่ตรงกลางตลาดน้ำแบบนี้
เหมือนรีวิวตลาดน้ำแห่งนี้นะ

งดงามยิ่งใหญ่อันนี้เป็นเพลงของโฆษณา

ก็มีคนแซวว่าเนี่ยล้างตลาดไปด้วยเลยนะคะ
นะครับแต่ก็ต้องระวังนะจริงเป็นความเดือดร้อนนะฮะ
ทีนี้ครับรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

บอกว่าได้ป้องกันน้ำในพื้นที่นอกเขื่อน
แต่มีบางพื้นที่บางช่วงที่ไม่มีแนวกั้นน้ำอาจ

แต่พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

แล้วก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำบรรเทาความเดือดร้อนนะฮะ

ว่าน้ำทะเลมันจะหนุนสูงในช่วงนี้นะครับ
พลเอกประวิทย์บิ๊กป้อมยืนยัน
บอกว่าทางหน่วยงานแจ้งเตือนประชาชนไปแล้ว
ไปดูที่สมุทรปราการกันบ้าง
มุดประการยังคงต้องระวังต่อเนื่องนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนเก้าโมงเช้าที่ผ่านมา
พื้นที่ตำบลตลาดอำเภอพระประแดงเนี่ยนะคะ
อย่างถนนสุขสวัสดิ์ถนนป้อมพระจุล
น้ำสูงสูงประมาณประมาณเกือบสองฟุตนะคะคุณผู้ชม

ชาวบ้านก็ต้องย้ายของขึ้นที่สูงนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมีการเร่งบรรจุกระสอบทราย
ทำฝ่ายกั้นน้ำที่จะไหลเข้าสู่ชุมชน

เบื้องต้นทางปพ.
ก็มีการวัดระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพญาตอนนี้
ความสูงสี่เมตรยี่สิบเซนติเมตร

ส่วนที่เขตอำเภอเมืองนะครับบริเวณตลาดปากน้ำ
โอ้โหน้ำก็ยังคงล้นทะลักเข้าท่วมตลาดอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่เทศบาลนครสมุทรปราการ
นำกระสอบทรายมาเสริมคันกั้นน้ำเอาไว้

แล้วก็ช่วงเวลาเก้าโมงครึ่งที่ผ่านมาเมื่อเช้านี้

เมตรห้าสิบหกเซนติเมตร
จึงทำให้น้ำท่วมเฉพาะบริเวณตลาดเท่านั้นนะครับ

ว่าใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจะเข้าสู่ภาวะปกติ

ตั้งแต่เมื่อวานจนถึง สิบสอง พฤศจิกายน

จะขึ้นมากกว่าเมตรยี่สิบเซนติเมตร
จากระดับน้ำทะเลปานกลาง

ในช่วงแปดถึงสิบสอง น้ำจะขึ้นเยอะ
สักเมตรยี่สิบเมตรสามสิบเมตรยี่สิบเก้าเมตรยี่สิบหกเนี่ยฮะ
หลังจากนั้นไปถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน
ระดับน้ำหนุนมันจะค่อยลดลง
คือต้องเฝ้าระวังไปต่อเนื่องเป็นสัปดาห์เหมือนกันนะครับ

เขต สะพานสังฮีเขต ยานวาอะไรนะครับ
คลองตันก็ต้องระวังเรื่องของน้ำทะลักด้วยนะครับ ค่ะ